กลับมาในช่วงสายตรวจโซเทียลนะคะ
เรื่องราวในโลกโซเทียลหลายเรื่องเลยที่ต้องมีการตรวจสอบกัน
มีคลิปหลายหลากหลายอารมณ์ที่ต้องมาเล่ากันเช้าวันนี้นะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกไว้ว่าคุณผู้ชมยังคงส่งข้อความมาคุยกันได้

ว่าใครส่งข้อความอะไรกันมาบ้างนะคะ
ข่าวแรกวันนี้เป็นคลิปค่ะปลุกหนุ่มเช้าแบบนี้หน่อยแล้วกันนะคะ

เป็นคลิปที่เห็นกันบนโลกออนไลน์นะคะ
แล้วก็เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์สำหรับสาวที่ใส่บิกินี่นุ่งน้อยห่มน้อย
แล้วก็อ้างว่านี่เป็นพริตตี้สำหรับร้านขายแอร์

บอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ไทย

บอกว่าถ่ายที่ตลาดจอมพลจังหวัดขอนแก่น
พนักงานขายเชิญชวนให้ซื้อแอร์
อันนี้เราจำเป็นต้องเบลอภาพเอาไว้นะคะ
เพราะว่านุ่งน้อยห่มน้อยจริงสำหรับสาวในภาพนี้
เห็นภาพนี้ก็โอ้แน่นอนแคปชั่นแบบนี้ด้วย

ส่วนหนึ่งก็วิจารณ์ถึงบอกว่าเอ๊ะเหมาะหรือเปล่า
เป็นขายแอร์ต้องใช้ขนาดนี้เลยเหรอ
อากาศร้อนต้อง present ขนาดนี้เลยเหรอ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลค่ะตรวจสอบมา
โอ้โหภาพนี้ต้องเซ็นเซอร์ไว้หน่อยนะ

พบว่าเหตุการณ์นี้จริงแล้วเนี่ย
ไม่ได้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
แต่เป็นเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นที่
กรุงฮานอยประเทศเวียดนาม
ที่ศูนย์จำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ
ซึ่งตามรายงานข่าวจากสำนักข่าวในเวียดนาม
ก็คือเวียดนามเขาก็ตกใจไม่แพ้กันกับเราแหละ
ออนไลน์ก็วิพักษ์วิจารณ์กันในแง่ลบเหมือนกันนะคะ
คนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยที่ ร้านค้าจะทำรายการส่งเสริมการขาย
ด้วยการจ้างหญิงสาวนุ่งน้อยห่มน้อยมายืนให้บริการลูกค้าค่ะ
ซึ่งผู้ที่เห็นเหตุการณ์และถ่ายภาพมาโพสต์ในโลกโซเชียลเนี่ย
เล่าว่าพริตตี้หญิงสาวนับสิบคนกำลังยืนแนะนำสินค้า
แล้วก็ทำหน้าที่เดินไปต้อนรับลูกค้าถึงที่จอดรถด้วยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเมื่อสักครู่นี้คือยังไงนะจอดจอดรถให้เหรอคะหรือว่าอะไร ไปรับ
ไปรับเนี่ยเดินตามไปเดินตามไปตามที่ร้านแบบนี้นะคะ
โอ้โหเขาก็ถ่ายเอาไว้ แต่สายตรวจโซเชียลของเรา
ตรวจสอบแล้วจริงไม่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะมีลึกไปกว่านั้นตรวจสอบต่อหนึ่งอย่าง

สองเกิดขึ้นที่เวียดนามบอกว่าเอ๊ะเป็นโปรโมทการขายหรือเปล่า
สรุปแล้วนะคะทางร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าร้านนี้เนี่ย
เขาก็บอกว่าข้อเท็จจริงคือทางบริษัทไม่ได้จ้างพริตตี้เหล่านี้

แต่เหตุการณ์ในภาพเกิดขึ้นขณะถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณา
ที่จะใช้ในแคมเปญรณรงค์ปัญหาทางเพศในกลุ่มวัยรุ่นค่ะ
แล้วก็ขอโทษสังคมมาด้วยนะคะ
โดยให้เหตุผลว่ากระแสวิจารณ์ที่เกิดขึ้น
ผิดจากจุดประสงค์ความตั้งใจของบริษัทนะคะ

ทั้งทางกระทรวงวัฒนธรรมของเวียดนาม
ก็ประชุมหารือต่างนานาสรุปออกมาแบบนี้
ค่ะ เป็นการถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณานะคะ
เพื่อรณรงค์อีกแบบ ผิดเจตนาไปเยอะเลยแหละดูจากภาพแล้วหลายคนก็ อืม